บอกเลยว่าตอนนี้ดังเปิดใหญ่ไหทองคำ มาก เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดใหญ่ไหทองอุ้ยคุณ ฉันตื่นเต้นเปิดอะไร ๆอะไร ทำไมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ บอกเลยคนนี้นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะสำหรับสาวขาล็อก ตกใจไปหมด
ซื้อบ้านแล้วแววมาว่ามีจะมีรถหรูด้วยนะคะซึ่งสาวลำไยที่มาร่วมงาน
แล้วก็อยากจะสะอาดต่อเติมบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะก็ตอนนี้เหลือแค่ไปดูแล้วก็ตกลงกันทำเรื่องค่ะ ก็ประมาณสามสี่ล้านค่ะ
ยังไม่ได้ซื้อเลย ไม่ใช่ก็คือว่าวันนั้นอ่า
อาจารย์พาไปดูพลอยค่ะเป็นโรงงานทำพลอยก็คือแล้ว
หนูก็ไปขอถ่ายรูปเฉยแบบพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยแบบเอาเคสว่า
เผื่อเราจะได้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วพออัพลงเฟซบุ๊คอีกวันหนึ่ง
พี่เขาเขียนถอดลำไยซื้อรถอ้าวไม่ใช่ยังไม่ได้ซื้อค่ะ
ในความฝันเราก็อยากจะมีเนอะแต่ว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่ได้เก็บ
ไม่ได้มีเงินมากถึงขนาดต้องซื้อเบนท์ขนาดนั้นหรือว่าจำเป็นที่ต้องซื้อนะคะ
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เก็บเงินก่อน